ส่วนเรื่องของฟุตบอลไทยนะครับมีสองเรื่องสำคัญ
ก็คือทีมชาติชุดใหญ่สมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันนะครับว่า
ส่วนบอลหญิงยืนยันเหมือนกันนะครับว่า
มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องแล้วก็ถ้าเกิดเข้ารอบ สิบหก ทีมจะอัดฉีดพิเศษด้วยครับ

ทีมไทยจะเรียกนักเตะที่ค้าแข้งต่างแดนกลับมาทั้งหมดครับ
กวินธรรมสัจจานันทร์ที่เล่นในเบลเยี่ยม
แล้วก็สามผู้เล่นที่ค้าแข้งในเจลีกของญี่ปุ่นอย่างชนะทิพย์สงกระสิน
ธีรทรบุญมาทันแล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์
จากทีมไทยอันดับ๑๑๔ของโลกแล้วก็มีเวียดนามอันดับเก้าสิบ
อินเดียอันดับที่หนึ่งร้อยเอ็ดแล้วก็กุราซาวอันดับที่แปดสิบ
ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นจะถ่ายทอดสดให้ชมกันทุกคู่เหมือนเช่นเคยครับ
ส่วนเรื่องของการหารือกันสำหรับการเตรียมทีมบอลหญิง
ในศึกชิงแชมป์โลกที่ฝรั่งเศสแผนที่วางไว้ครับสิบแปดพฤษภาคม
ชาบาแก้วจะเดินทางไปฝรั่งเศสโดยจะอุ่นเครื่องกับฝรั่งเศสวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ก่อนเดินทางไปเบลเยี่ยมแล้วก็เก็บตัวฝึกซ้อมที่สโมสรโอเอชลูเวิล
โดยจะอุ่นเครื่องกับทางเบลเยี่ยมในวันที่หนึ่งมิถุนายน
ก่อนจะกลับฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งเพื่อลงแข่งบอลโลกรอบสุดท้าย
ซึ่งพลตรวจเอกดรสมยศก็บอกนะครับว่าจะมีการอัดฉีดพิเศษให้แน่นอน
หากว่าสามารถสร้างประติศาสตร์ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมได้
ที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซาผู้จัดการทีมวางแผนว่าจะนำผู้เล่นไป ยี่สิบห้า คน
ในช่วงอุ่นเครื่องกับฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยี่ยมแม้ว่าจะลงทะเบียนได้ ยี่สิบสาม คน
หากมีผู้เล่นป่วยหนักหรือว่าบาดเจ็บจนลงแข่งไม่ได้ครับ
แต่จริงแล้วก็จะลงทะเบียนจริงแล้วเขาให้ลงแค่ยี่สิบสามคน
แต่เราก็เผื่อไปก่อนเผื่อที่ว่าถ้าเกิดฉุกเฉินในตอนที่อุ่นเครื่องกับฝรั่งเศสหรือเบลเยี่ยม
แล้วถ้าเกิดนักเตะบาดเจ็บนะคะก็เป็นเมื่อกี้ก็ได้ขอทางท่านนายกนะคะก็
ท่านนายกก็มีความเห็นด้วยว่าเอาไปเพิ่มเป็นยี่สิบห้าคน
ที่บุกไปเยือนปะกิ่งโกอันเดินทางไปถึงแล้วซ้อมแล้วนะครับ
วันนี้แข่งขัน สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเกมที่แล้วแพ้ในบ้านมาหนึ่งต่อสามนะครับ
และทีมก็พร้อมจะลงเล่นที่ผ่านมามีการแก้ไขจุดบกพร่องต่าง
แล้วก็อยากให้มีสมาธิกับเกมมากขึ้น
และเกมนี้จำเป็นต้องมีแต้มหากว่าต้องการรุ้นเข้ารอบต่อไปครับ